คุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับที่สาราพ่วงจินดาวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ครอบครัวญาติคนใกล้ชิดข้าราชการและบุคคลที่เคยทำงาน

ทยอยมากราบลาท่านผู้ว่าหมูป่าเป็นครั้งสุดท้าย
โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สิบสามหมูป่า
ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายครับ
พันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
นายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ค่ายสมเด็จพระนารายมหาราชจังหวัดลบบุรี
มากราบลาและร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพครั้งนี้
รวมถึงสมาชิกอดีตทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
โดยโค้ดเอกนั้นเปิดเผยบอกว่า
เขาในนามตัวแทนของน้องได้มาร่วมส่งผู้ว่าเป็นครั้งสุดท้าย
มาส่งให้ท่านไปในพบภูมิที่ดี
และสัญญาจะเป็นคนดีของสังคมและจะย้ำให้น้องๆตั้งใจเรียน
ขณะที่หมอภาคนะครับก็บอกว่าท่านผู้ว่านโรงศักดิ์
ถือเป็นคนที่มีพลังในการทำงานสูงมาก
สิ่งที่ประทับใจในตัวท่านผู้ว่าคือความเป็นแบบอย่างของผู้นำ
ที่ไม่ย่อท้อและมองไปที่ท่าน
ทุกคนจะมีกำลังใจและรู้สึกมั่นใจ
ก็เสียใจที่ท่านจากไปเร็วแบบนี้ครับ
ท่านเป็นคนที่มีเหมือนกับมีมี
มีพลังงานในการทำงานสูงมากนะครับ
คือต่อให้แบบอย่างภารกิจถ้ำหลวงเนี่ย
เห็นอดหลับอดนอนแต่ว่าท่านก็ ทำงานได้อย่างเต็มที่
ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการ
ปฏิบัติตัวได้ คือเป็นแบบอย่างที่ข้าราชการทุกคน

ผมและน้องทั้งสิบสามท่านนะครับสิบสามคนก็
สัญญาว่าจะเป็นคนดีของสังคมนะครับ
แล้วก็ จะตั้งใจเรียนแล้วก็ตอบแทนบุญคุณทุกคน
จากนั้นนะครับเวลาสิบห้านาฬิกา
เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้เชิญโกรธศพ

โดยมีครอบครัวของท่านผู้ว่านรงศักดิ์และ
น้องนะครับทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ข้าราชการคนใกล้ชิด
ร่วมขบวนก่อนจะเชิญโกรธศพ

เพื่อทำพิธีพระชธานเพลิงศพ
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
มาเป็นประธานในพิธีครับ